ส่วนที่จังหวัดบุรีรำผู้หญิงคนหนึ่งเธอตั้งคันได้แปดเดือน
จู่เธอเสียชีวิตนะครับแล้วพอไปหาหมอหมอบอกว่า
เหตุผลเพราะเด็กในท้องเสียชีวิตมาแล้วหลายวัน
ทำให้ผู้เป็นแม่นั้นติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็เสียชีวิตไปครับ
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวจินัตตาวุฒิวงศ์หรือว่าคุณตุ๊กติ๊กอายุ สามสิบสอง ปีครับ
ล่าสุดเนี่ยนะฮะผู้สื่อข่าวเองก็เดินทางไปที่ วัดนะฮะ
เพราะว่ามีการนำศพไปไว้ที่วัดบ้านบัวและที่บุรีรำ
ไปเจอสามีของผู้ตายคือคุณพิเชษบอกว่าเขาอยู่กินกับภรรยามา
แล้วก็มีลูกมาก่อนแล้ว๑คนอายุได้๑ขวบสี่เดือน
แล้วนี่เป็นท้องที่สองนะเขาอยากจะให้ภรรยาแล้วก็ลูกในท้องนั้น
สมบูรณ์ก็เลยเสียเงินไปฝากหมอคลินิกพิเศษเลย
พออายุคันได้หกเจ็ดเดือนก็พาไปหาหมอบ่อย

หมอก็ให้ยากินมาแต่อาการไม่ดีขึ้น
ยี่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมาก็ไปหาหมอตามนัด

ก็เลยส่งตัวต่อไปยังโรงพยาบาลบุรีรำ
แล้วก็นอนให้น้ำเกลืออยู่แล้วก็กลับมาที่บ้าน
ต่อมาภรรยาผื่นขึ้นมีไข้อ่อน
ก็เลยพาไปหาที่เขาฝากคันเอาไว้ที่คลินิก
หมอก็ให้ยามากินแต่อาการก็ไม่ดีขึ้น
ล่วงเลยมาจนถึงหกกุมภาพันธ์ภรรยาปวดท้อง
ตัดสินใจพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
หมอต้องรีบนำตัวภรรยาเข้าห้องผ่าตัด
เพราะต้องการจะเอาลูกในท้องออก
เนื่องจากหมอบอกว่าลูกในท้องเสียมาแล้วหลายวัน
สุดท้ายภรรยาติดเชื้อครับแล้วก็ไตวายเฉียบพันธ
เสียชีวิตวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์
เลยติดใจว่าการฝากท้องแบบนี้
คุณหมอดูคนไข้อย่างไรถึงไม่รู้ว่าเด็กในคันอะ
มีปัญหาถึงขั้นกับเสียชีวิต
ส่วนแม่ของผู้ตายก็ติดใจเหมือนกันว่า
เลือกจ่ายเงินคลินิกที่แพงกว่าโรงพยาบาลของรัฐ
แต่ทำไมสุดท้ายต้องมาสูญเสียลูกแบบนี้ครับ
แล้วทำไมหมอไม่ติดตาม ต่อเนื่องดูว่าให้ดูว่าลูกอะ ยังแข็งแรงอยู่ไหมอะไรอยู่ไหมอย่างนี้นะมันติดใจตรงนี้ ไปฝากหมอเลยไปฝากกับหมอก็คือเห็นว่า
หมอนี่ต้องดูแลเราอย่างดีที่สุด
คือคือฝากเท่ากับฝากลูกฝากชีวิตตัวเองไว้กับหมอใช่ไหมคะ
คือชีวิตแต่ของคนคนหนึ่ง มันมีค่าสำหรับครอบครัวของเขา
ทีมข่าวสอบถามไปยังท่านภูมิในการโรงพยาบาลบุรีรำ
แพทย์ภูวดลกิติวัฒนาสารท่านบอกว่าตอนแรกที่คนไข้มาเนี่ย
มีอาการผื่นขึ้นก็เลยไปตรวจรักษากับแผนกโรคผิวหนัง
ซึ่งแพทย์ณตอนนั้นก็ไม่ได้แจ้งว่ามีปัญหาเรื่องของคันผิดปกติอะไร
ก็เลยไม่ได้ส่งไปยังแผนกสูตินารีเวศ
จนกระทั่งตอนเย็นคนไข้อาการหนักขึ้นแล้วต้องกลับมาเข้าห้องฉุกเฉินนะฮะ
ถึงได้มีการตรวจสอบว่าเด็กในคันเสียชีวิตแล้ว
จึงตัดสินใจพาออกแต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้ทั้งแม่ทั้งลูก
ก็ต้องมีการสอบสวนแล้วก็เยียวยาให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตต่อไปด้วยนะครับ